พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคดีนี้หน่อยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
มีผู้อำนวยการคุมประพฤติจังหวัดพังงาและยุติธรรมค่ะ
หายตัวลึกลับญาติตามหากันวุ่นเลยนะคะ
หาเท่าไหร่ก็ไม่พบสุดท้ายไปเจอเป็นศพถูกฆ่ายัดถังโบกปูนถ่วงน้ำ
เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ไปติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
นักประดาน้ำมูลนิธิใต้เต็กตึงจังหวัด
นครศรีธรรมราชลงดำน้ำค้นหาวัตถุต้องสงสัยในคลองบางจาก
ใต้สะพานเชื่อมระหว่างอำเภอเมืองและอำเภอปากพนัง
ก่อนจะพบถังพลาสติกขนาดใหญ่จึงนำขึ้นมาวางบนฝั่ง
ทว่าเมื่อเปิดดูข้างในก็ต้องพังงะเมื่อพบศพถูกซุกซ่อนอยู่ในถัง
สภาพมัดมือและเท้าด้วยเชือกไนลอน เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทราบชื่อคือ
นายชวีอายุห้าสิบเจ็ดปียุติธรรมจังหวัดพังงา
และผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพังงา
ญาติเคยแจ้งหายไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
บันทึกภาพวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
พบนายชวีขับรถกระบะไปจอดริมถนนใกล้ศาลาริมน้ำ
ก่อนก้าวลงจากรถในลักษณะรอใครบางคนที่ศาลาริมน้ำ
จากนั้นนางสาวเรอายุ ยี่สิบสี่ ปีนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มา
และเดินเข้าไปพูดคุยกับนายชวีที่สาราริมน้ำสักครู่หนึ่ง
ก่อนที่ทั้งคู่จะพากันเดินออกมาจากสาราและขึ้นรถกระบะไปด้วยกัน
โดยมีรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่ตามไปอย่างกระชั้นชิด
ก่อนที่นายชวีจะถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
ตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไว้ได้ทั้งหมดห้าคน
และนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พร้อมชี้จุดสังหารที่บ้านพักแห่งหนึ่ง
ในตำบลท่าขนานอำเภอเชียงใหญ่
ท่ามกลางชาวบ้านมามุงดูเหตุการณ์หลายร้อยคน
คดีนี้ตำรวจสืบสวนจนทราบว่า
นายชวีไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางสาวเร
ก่อนถูกสามีของเธอจับได้ว่าแอบไปตีท้ายครัว
และบังคับให้ภรรยาเป็นนางนกต่อ
โทรศัพท์ลวงนายชวีมาที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
แล้วยกพวกรุมทำร้ายจนเสียชีวิต
และนำศพยัดใส่ถังไปโยนทิ้งในคลอง

เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางชู้สาวกันนะครับ
เกิดความหึงหวงก็เลยวางแผน
ที่จะทำร้ายนะฮะผู้ตาย ผู้หญิง ชื่อเล ยังไม่ก่อ จน ซ่อนเร้น ในในในชั้นนี้ยังครับตอนนี้ คือเป็นผู้ที่ อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ให้ข้อมูลครับ
ศาลจังหวัดปากพนังพิพากษาประหารชีวิต
จำเลยทั้งห้าคนเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้า

เป็นการฆ่าผู้อื่นโดยการทรมานผิดวิสัยของผู้คนทั่วไป

แม้ว่าผู้เสียชีวิตจะอ้อนวอนร้องขอชีวิต
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุก็ไร้ซึ่งความเมตตาปรานี
ไม่สำนึกต่อความผิดจึงไม่มีเหตุบรรเทาโทษ
พิพากษาให้ประหารชีวิต